เมื่อเช้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ออกมาแถลงนะครับ
บอกว่าตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมในการนำทั้งเวชพันธุ์ยาต่าง
โดยเฉพาะยาแก้ไข้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบต่าง
แล้วก็อาหารที่มีความจำเป็นในการที่จะให้น้องได้ทานกัน
เมื่อเช้ามีเพจหนึ่งเขารายงานออกมาว่าน้องได้กินข้าวเหนียวหมู
ใช่บอกว่าหมอภาคดำเข้าไปแล้ว
หมอภาคคือคุณหมอหน่วยซิลด้วยนะ
ดำเข้าไปแล้วก็เอาข้าวเหนียวหมูไปให้กับน้องแล้ว
ครับบอกว่าน้องแข็งแรงกินข้าวเหนียวหมูได้
แต่ว่าทีนี้ก็ต้องมาดูอาหารอื่นที่ให้โปรตีน
แล้วก็เป็นอาหารพิเศษที่ธรรมดาเขาใช้กับเหมือนนักบินอวกาศนะ

โดยนายอมรินพิมพ์หนูหัวหน้าโครงการทดลองในอวกาศ
ของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ
ให้รายละเอียดในส่วนของอาหารนักบินอวกาศ
บอกว่าจะเน้นเรื่องคุณค่าทางสารอาหาร
จากนักบินอวกาศจะต้องประสบสภาวะมวลกระดูกลดลง
เพราะในอวกาศร่างกายจะไม่ค่อยได้ออกแรง
ดังนั้นอาหารของนักบินอวกาศจะมีแคนเซียมสูงมาก
อาหารจะมีลักษณะกระทัดรัดน้ำหนักเบา
เหมาะแก่การบรรจุหีบห่อได้สะดวก
มีบรรจุพันธุ์ที่แข็งแรงไม่รั่วซึม
ซึ่งหากแพทย์ที่ร่วมดำน้ำไปกับหน่วยซิล
เข้าไปในถ้ำหลวงนำอาหารของนักบินอวกาศเข้าไปด้วย
พบทั้ง สิบสาม คนแล้ว อาหารของนักบินอวกาศเหล่านี้แหละ
ถ้าเกิดน้องได้กินจะสามารถช่วยให้น้องแข็งแรงได้เร็ว
ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังจากอดอาหารเป็นเวลานานหลายวัน
ครับ อาหารของนักบินอวกาศนะครับก็ แน่นอนครับ
มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ครบถ้วนบริบูรณ์
แต่ว่าก็จะเสริมมากหน่อยในเรื่องของส่วนที่
มันเกิดจากสภาวะที่เกิดขึ้นในอวกาศ
นะครับกระบวนการคิดการผลิตอาหารสำหรับนักบินอวกาศเนี่ย
หรือเราจะไปใช้กับน้องๆที่อยู่ในถ้ำทั้ง สิบสาม คนเนี่ยก็ได้ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องทราบถึงสภาวะของถ้ำนะครับ
ความชื้นอุณหภูมิลักษณะความเป็นอยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ
และที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องทราบว่า
ผู้ที่อยู่ณจุดนั้นเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ย
มีสารอาหารชนิดไหนที่ขาดตกไปมากที่สุด

ตรงไหนที่มันขาดไปมากที่สุด
เราถึงจะ ผลิตอาหารที่ตรงกับผู้ผู้ที่อยู่ในจุดๆนั้นได้เต็มที่ครับ
ลองดูอาหารของนักบินอวกาศทั้งสามชนิดกันหน่อยนะครับ
ก็คือน้ำอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
โดยน้ำและเครื่องดื่มจะถูกบรรจุอยู่ในบรรจุพันธุ์ที่หนา
รั่วซึมพร้อมกับมีหลอดดูดโดยเฉพาะนะครับ
ส่วนอาหารเนื้อสัตว์จะถูกบรรจุในถุงที่ค่อนข้างหนา

เนื้อสัตว์นี้จะมีการรีดอากาศออกนะครับ

และให้ความอบอุ่นต่อร่างกาย
ขณะที่อาหารทั่วไปเช่นเมล็ดข้าวหรือว่าอาหารจำพวกซุป
จะถูกบรรจุอยู่ในหีบห่อที่มีความหนามาก
และไม่เสี่ยงต่อการรั่วซึมหรือว่าแตกได้ง่าย
ผ่านการรีดอากาศออกเช่นกัน
ซึ่งก็จะเน้นคุณค่าสารอาหารที่ครบ ห้า หมู่นะครับ เขาก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆครับเพราะว่า สำหรับนักบินอวกาศเนี่ยก็ลักษณะก็จะมีลักษณะเป็น freeze dry นะครับแล้วก็อาจจะมี
หลายรูปแบบทั้งที่เป็นเป็นชีสเป็นขนมปังผสมเนื้อสัตว์บ้างนะครับหรือแม้แต่ถ้าเป็นประเภทของเหลวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ของเหลวก็จะเป็นลักษณะที่ไม่รั่วซึมนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นหลอดดูดได้เลย
คืออาหารแบบนี้นะครับผมมองว่า
กระบวนการผลิตกระบวนการคิดกระบวนการศึกษา
กระบวนการทำขึ้นมา อันนี้เหมาะมากครับ
เพราะว่าเราจะต้องดูว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร
สภาวะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงครับ

แต่ถ้าเป็นเอาอาหารนักบินอวกาศเนี่ยเอาไปให้เขาเลยเนี่ย
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าอาหารที่มีประกันเนี่ย
ก็จะเน้นไปในเรื่องของแคลเซียมจะสูงนะครับ

ตรงนี้เนี่ยตัวผู้ประสบภัยเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องการแคลเซียมณเวลานั้น

หรืออาจจะต้องการเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอะไรมากกว่าต้อง

ทีนี้มันเลยเป็น case study ที่ทำให้นักวิจัย

แล้วก็มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือได้ตลอดเวลาครับ

สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
ก็บอกว่าอาหารถ้าจะเอาไปให้น้องกิน
เน้นไปที่โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตมากกว่า
เนื่องจากเป็นอาหารที่สามารถเพิ่มพลังงาน
แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นอบอุ่นได้นะครับ